หลายคนเขาก็มีวิธีคลายหนาวแตกต่างกันออกไป
แต่วันนี้จะพาไปดูวิธีคลายหนาวของคู่รักสุด
บอกเลยว่ามันหวานเกินต้านจริง

เจาะแจ๊ริมจอ

โอ้ยร้อนร้อน

ไอ้ที่ว่าร้อนเนี่ยเบาตาร้อนจี
อิจฉาความหวานแดนแพตตี้จนตาร้อนไง
กันเนี่ยหวานไม่แผ่วเลย
กอดแลกไออุ่นกันแนบขนาดนี้
เท้าค้างถามเลย
แต่เอาเถอะความน่ารักคู่นี้เต็มร้อย
จะหวานกันถี่แก้หนาวให้กราว
ใจขนาดไหน เอฟ ซี ก็รอความฟิน
กดไลค์ส่ง love ไปรัวๆงุ้ย
หนาวเนี้ยกอดใคร หนาวไหมกอดกัน เจาะแจ๊ริมจอ เป็นไรเชอรี่ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวขอโทรศัพท์จะกด
ผ้าห่มให้ฉัน จะได้หายหนาว เราไม่กอดเพื่อนหรอ ผ้าห่มไม่เอาเขาบอกว่าหนาวแบบนี้ต้องหนาวเนื้อห่มเนื้อ